มีเหตุการณ์โฟคิงอีกแล้วโฟคิงกราดยิงกลางมหาวิทยาลัยสุวรรณภูมิ

นนทบุรีกราดยิงกันแบบนี้มีผู้บาดเจ็บสองรายครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าตรู่หกโมง
เฮ้ยมันยิงกันหกโมงเลยเหรอ

คือจะเปิดกระจกขอตรวจขอแลกบัตรไม่ยอมเปิดกระจกแล้วมุดฟืบเข้าไปเลย
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ จังหวัดนนทบุรี
แต่พอตั้งสติได้ยิงคืนว่ะ อะไรนะ เอาอาวุธปืนยิงคืนใช่
เหตุการณ์นี้ใช้อาวุธปืนเหมือนยิงไล่ไล่ตูดรถไปอะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหกโมงครึ่งเช้าวานนี้ครับ
บอกว่ามีนักศึกษาเนี่ยเจ็บสองราย คนหนึ่งเจอไปสามนัด อีกคนหนึ่งเจออีกหนึ่งนัด
คนเจอสามนัดนี่สาหัสถูกนำส่งโรงพยาบาลแล้วส่วนเพื่อนๆ
นรงพันธุนันบอกมันเป็นแผนล่อ

มันคือแผนล่อเพราะ ซี อาร์ วี ไม่ได้เป็นคนยิง

ด่าคนที่อยู่ข้างในด่าคนที่อยู่ในโรงอาหาร
จากนั้นมาไอ้เด็กที่อยู่ในโรงอาหารน่ะนักศึกษา
อ้าวมึงอยากมีเรื่องเหรอก็เลยออกมาจากในในใต้ร่มของโรงอาหาร
แต่จริงแล้วมีมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงรอสอยอยู่ด้านนอกแล้ว
หลังจากโดนเพื่อนหลังจากเพื่อนโดนยิงไปเนี่ย
กลุ่มที่เป็นนักศึกษาก็เหมือนมีอาวุธก็ยิงตอบโต้ไปกับเหตุการณ์ครั้งนี้เหมือนกัน
สันนิษฐานเบื้องต้นน่าจะเป็นเด็กต่างสถาบัน
อ้าวแล้วมาอยู่ในเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิได้ไงอะใคร
เข้าออกได้น่าจะเป็นความขัดแย้งต่างสถาบัน
เมื่อสองสัปดาห์ก่อนก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วเบื้องต้น
ตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีกำลังแกะรอยกับรายละเอียดครั้งนี้นะครับ
สรุปว่าตกลงใครเป็นคนยิงและใครโดนยิงกันแน่นะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจังหวัดนนทบุรีครับ